อวบไส้แน่นน่ากินมากเลย
ร้านปอเปี๊ยะทอดในตำนานที่บอกเลยว่าได้กินยากมาก
คนนี้ตัวจริงวงการปอเปี๊ยะทอดค่ะ
เขาทอดมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ
เปี๊ยะของร้านนี้เขาจะทอดใหม่ๆเลย

จะเป็นน้ำจิ้มของที่นี่พระเอกของที่นี่เลยนะคะ
โอ้โห ระดับของกินในตำนานนะ
ก็ยืนทอดอย่างนี้ตั้งสี่สิบปีแล้วอะ

สิบปีใครจะยืนทอดสี่สิบปี

เออมาสี่สิบปีไม่ได้ยืนสี่สิบปี

ระดับสี่สิบปีขายมาอย่างยาวนานไง
แล้วขายอยู่แถวไหนแถวถนนราชปารภกรุงเทพนี่แหละครับทอดมานานแบบนี้นะฮะ
ของดีของอร่อยคุณลุงเขาจะทอดแบบนี้
บอกเลยว่าแป้งมันบางนะแต่กรอบ

แล้วขายอย่างนี้ชิ้นหนึ่งเท่าไหร่สิบบาท
ถูกแล้วไฮไลท์เขาบอกว่าน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเขา
แล้วคุณผู้ชมดูลูกค้าที่มาเนี่ย

ไปช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหยิบช่วยเขาจับ
ช่วยเขาใส่ถุงเลยเพราะคุณตาคุณยายอะ
ไม่ไม่มีเวลามาใส่ถุงให้

จนกว่าของจะหมดตามไปกินกันต่อได้

ร้อนนะ โอ้ยพอง ฟันฟันล่วงฟันล่วงฟันล่วง